วันนี้นะครับประชาชนเดินทางไปร่วมงาน
ศิรการพระภูบาลนวมินที่โรงพยาบาลสิริราช
จำนวนมากนะครับเพื่อร่วมลำลึกใน
พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
นะฮะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดที่โรงพยาบาลสิริราช

รายงานสดมาจากโรงพยาบาลสิริราชครับ

คุณผู้ชมคะในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะคะ
ที่ศาลาศิริราชร้อยปี
ประชาชนที่เดินทางมายังโรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้
จะร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน
ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช

ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
เวลาที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคต
ไปพร้อมกับคุณผู้ชมทางบ้าน
บรรยากาศขณะนี้นะคะที่โรงพยาบาลศิริราช
ณบริเวณอาคารศาลาศิริราชร้อยปีนั้น
เนืองแน่นไปด้วยประสบกรณิกรที่มีหัวใจแห่งความจงรักภักดี
ตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมา
จะมีสายฝนโปรยปลายลงมาเป็นระยะ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้หัวใจของประสบกรณิกรที่มีหัวใจแห่งความจงรักภักดีนั้น

บรรยากาศตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ประชาชนได้เข้ามาร่วมฟังปราธกฐาในหลวงแห่งแผ่นดิน
บรรยายโดยดรสุเมธตันติเวชกุล
เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา
ณห้องประชุมราชปนัดดาสิรินทร
อาคารศรีสวรินทิราชั้นหนึ่ง
ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีกันอย่างเนืองแน่น
และเมื่อเวลาสิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะคะ

ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยุระวงศาวาสวรวิหาร
ได้แสดงพระธรรมเทศนาที่ศาลาศิริราชร้อยปี
ซึ่งเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ซึ่งภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ
คือประสบกรณิกรไทย
ที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมในวินาทีแห่งประวัติศาสตร์
วินาทีแห่งการแสดงความจงรักภักดี
ความอาลัยรักที่มีต่อพระมหากษัตริย์
ผู้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทย

นี้ทุกคนจะรวมหัวใจเป็นหนึ่ง

ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมๆกัน

ดิฉันอยากเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้าน
ซึ่งรับชมอยู่ทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ได้ร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน

ที่โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้ด้วย

ถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุด
มิได้ของในหลวงราชการที่เก้า
มีประชาชนเดินทางมาร่วมกันตั้งแต่เช้ามืด

ศาลาศิริราชร้อยปี

ที่ตั้งใจเดินทางมาแสดงความจงรักภักดี

เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่นาทีนะคะ

ที่นี่จะร่วมกันสงบนิ่ง

เชื่อว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้

ของประชาชนคนไทยทุกคน

แม้เราจะเผชิญกับความสูญเสีย

ต้นแบบของคนไทยทุกคน
จะเป็นแบบอย่างให้กับประชาชนคนไทย

ประชาชนซึ่งอยู่ณศาลาศิริราชร้อยปีแห่งนี้
บางคนถึงกับหลั่งน้ำตา
บางคนถือพระบรมชายลักษณ์ไว้แนบอก
เราเชื่อว่าคนไทยทุกคนรู้สึกเหมือนกัน

ดิฉันขอเชิญชวนคุณผู้ชมคนไทยทุกคนที่รับชมอยู่ทางหน้าจอไทยรัฐทีวี

ซึ่งเดินทางมายังสาราศิริราชร้อยปีในวันนี้
พวกเราทุกคนจะรวมหัวใจเป็นหนึ่ง
รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่าน
ที่ทำเพื่อปวงชนชาวไทยมาตลอด เจ็ดสิบ ปีของการครองราชย์
ครองโสรเข้าได้ทั้งคู่
ดินปากนะคะ

โสสภาพพิพันธุ์
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

ภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คือการตั้งจิตอธิษฐานถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ของประชาชนคนไทยที่เดินทางมาอย่างสาราศิริราชร้อยปีแห่งนี้
สำหรับกิจกรรมช่วงต่อไปในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที

ร่วมกับอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพล

กลุ่มร้องประสานเสียงของโรงพยาบาลศิริราช
ร่วมกับวงดุริยางราชนาวี
คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามภาพบรรยากาศ
ที่โรงพยาบาลศิริราชได้อีกครั้งในช่วงข่าวช่วงต่อไป
รัชนีคำนึงควรข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ขอบคุณครับนั่นคือช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ
ที่คนไทยที่ได้รับชมผ่านทางไทยรัฐทีวี
ได้ร่วมเจริญจิตภาวนา
เพื่อน้อมถวายหัวใจแด่ในหลวงราชการที่เก้า
และแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะครับ